คุณผู้ชมช่วงนี้เรามาพูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวงนะคะ
มาดูเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกัน
วันนี้พูดคุยกับคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
ผู้อำนวยการส่วนการค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีค่ะ

เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวง นะครับ ใช่ครับ
ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โหคึกคักนะ
ครับก็ตั้งแต่ต้นปีนะปีนี้เขาเรียกว่าในเรื่องของการลงทุนในตลาดทุนแล้ว
ปีนี้ต้องถือว่าทั่วโลกนะอยู่ในแดนบวก
อยู่ในแดนบวกนะก็คึกคักมาตั้งแต่ต้นปี

แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะในโซนเอเชียของเราใช่ไหม
แล้วก็ประเทศใกล้จีนหน่อยนะ

เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องมาอัปเดตการลงทุนเนี่ยนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช่นะครับ

โอ้โหตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยนะ ขยันมากนะ

ใช่ คนลงทุนในกลุ่มนี้นะก็อาจจะต้องชะลอสักนิดหนึ่ง นะครับใช่อย่างที่สอง

ครับล่าสุดเมื่อวาน นะครับโอ้โห
อ่าเมื่อสองวันนี้นะครับก็ ทางฝั่ง เสาร์อาทิตย์นี่แหละ
นี่ก็เป็นทำให้เห็นได้ว่าการค้าการขายนะครับ
ในระดับโลกเนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องติดตามอืม
ใช่ โอ้โหและ จากท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าเขาจะ
อาทิตย์นี่พลาดไม่ได้นะคุณปิ๊ก

ก็เขาบอกว่าจะแบนในกลุ่มชาติมุสลิมนะ อ๋อ

ซึ่งน่าสนใจนะเพราะว่าทั่วโลกนี่มีปฏิกิริยาทันที
โดยหลาย ๆ ประเทศบอกว่าถ้าเกิดทางอเมริกันทำ กลุ่มประเทศเหล่านี้ก็อาจจะทำกีดกันทางอเมริกันเหมือนกัน นะครับและที่น่าสำคัญก็คือทางอเมริกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติคุณติ๊ก ไปหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก อืมใช่ นะครับ ใช่ โอ้นี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก่อนหาเสียงนี่
เขาโอ้โหนโยบายร้อยแปดเยอะแยะไปหมด
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจัง

สิ่งที่เราต้อง มีความกังวลสักนิดนึงนะครับ
ก็คือในเรื่องของการกีดกันทางการค้าคุณเอส

ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจีนเองนะครับ
เบอร์หนึ่งที่ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยเห็นว่าก็ต้องมีการปรับตัวนะ
เพราะว่าถ้าจีนกระทบน่าจะส่งลูกชิ่งมาที่ลาวที่ลาวนะ
เพราะว่า เออเพราะเรา เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งออกเนี่ยเราก็ไปจีนซะเยอะเหมือนกัน โซนนี้เกือบทั้งโซน นะครับ โซนอาเซียนนะ ใช่

แต่กลับมาสู่บ้านเรานะครับ เมื่อวัน ศุกร์นะครับ ตลาดหุ้นปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบจุดแปด จุด นะครับอ่า ครับ
วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับแต่นักลงทุนต่างชาติก็ยังคงขายสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
ในช่วงแรกนี่เขาเรียกว่าดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันก่อนเนี่ย

นี่ต้องเอาตัวเลขจริงๆเข้ามาคุยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มีนักลงทุนมีความคาดหวังสูงนะ
หุ้นทั่วโลกมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้น
เอาแต่เห็นว่าสัปดาห์นี้จะมีประชุมสำคัญใช่ไหม อ้าวสามสิบ

จะมีส่งสัญญาณอะไรในเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยไหม
ซึ่งหลายคนหลายนักวิเคราะห์เองเนี่ย
ก็มองแล้วว่าปีนี้เองเนี่ยนะครับ
อาจจะยังนะอาจจะยังแต่ก็มีแนวโน้มนะ ว่าอาจจะ ว่า จะมี
นัยยะที่จะบอกแล้วว่าจะขึ้นตอนไหน ใช่

เพราะได้ดอกเบี้ยได้ผลต่อแทนที่สูงมาก

ใน ยู เอส ดอลลาร์เพราะได้ดอกเบี้ยได้ผลตอบแทนที่สูง มากขึ้นนะครับ แน่นอนส่งผลกระทบกับทองคำ สูงขึ้น นะครับ
ทองคำจะเป็นยังไงจะปรับตัวขึ้นหรือลดลงดี

ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำอ่อนค่าลงมาได้ อ่าใช่
นะครับวันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมด้วย

ไทยเองนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆตลาดหุ้นไทยเดือนเดียวเองนะ เอ

คุณเนธรู้ป่ะประเทศไหนให้ผลตอบแทนสูงที่สุด

Frontier อยู่ขอบขอบๆและอ่า

ใช่นะครับแต่เมื่อวันศุกร์ตลาดหุ้นที่ปรับขึ้น

กลุ่มนี้นี่เน้นตลาดเมื่อวันศุกร์เลยนะ
ซบเซามาหลาย ปีนะครับซบเซามานานนะครับอืม ใช่
ก็เริ่มเห็นเฮ้ยบริษัทที่พูดง่ายๆว่าราคาลงมาเยอะ
ตัวเองมีฐานลูกค้าได้ค่อนข้างดี
แล้วก็การโฆษณาน่าจะกลับขึ้นมาดี

เพราะฉะนั้นเม็ดเงินโฆษณาในปีนี้น่าจะเติบโตสูง
คนก็เข้าไปเริ่มเก็งกำไรกันแล้วเลือกหุ้นกัน

คุณปิ๊กว่าปีสองห้าห้าเก้านะครับ
บริษัทจดทะเบียนหรือกำไรในบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
เขาบอกว่าโตสักประมาณ

ก็เป็นกลุ่มหลักๆที่ก่อนหน้านี้

ก็ไม่มีการตั้งสำรองเหมือนปีที่ผ่านมา

ราคาน้ำมันอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ ไม่ได้ลง

เนี่ยจริงๆประมาณครึ่งหนึ่งบริษัทจดทะเบียน

อีกครึ่งหนึ่งนี้อาจจะยังไม่เติบโต

ปีนี้จะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์เติบโตทุกบริษัทเลยไหม

นี่หลายคนเริ่มเห็นแล้วราคาสินค้าเกษตรนี่

ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันปาล์มนะครับ

โอ้โหนี่ถ้าเอาตั้งแต่ ช่วงสักสามเดือนที่ผ่านมา

โอ้โหชาวสวนยางนี่ได้เฮเลยใช่ไหมคุณปิ๊ก
ก็ถ้าสวนยางถ้ากรีดได้นะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนนะครับ
ก็ได้เผชิญเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ราคายางพาราเพิ่มขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่มีน้ำยางไปขาย
นะครับอยากให้ท่านเห็นภาพนะระบบเศรษฐกิจ
เกษตรกรดีกลุ่มเกษตรดีใช่ไหมน้ำยาดี
เกษตรกรได้เงินเยอะ กลุ่มค้า ปลีกอืมก็จับใจ
ก็ต่อเนื่องที่กลุ่มค้าปีกการจับจ่ายใช้สอยมีมากขึ้น
นะครับ ก็ครบถ้วนนะคุณปิ๊ก นะครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่นะว่าเราเอาเคล็ดลับ
หรือว่าข้อมูลเศรษฐกิจดียังไงมาฝากท่านผู้ชม

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณสินธนันแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
ก็เป็นทริปดีประจำเช้าวันจันทร์